สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
ออบจมหาสนุก
อบจ.

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย ขอเสียงหน่อยค่ะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเราอยู่กันที่จังหวัดอะไรครับ
สมุดสงคราม

สมุทรสงคราม

ใกล้กรุงเทพมากเลยค่ะใช้เวลาเดินทางแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะพี่ลิงค่ะ
ถูกต้องครับแล้ววันนี้นะฮะเรามากันเนี่ยเราจะเราจะมากันสองคนเนี่ยก็ไม่ไหว
เพราะว่าผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคือเจ็บคอจริงๆ

ก็เลยต้องเชิญพี่ผมคนหนึ่งมาครับ

เรียกว่าระดับเหรียญทองโอลิมปิก โอ้โห
ไม่ธรรมดารายการนี้ เป็นไงบ้าง

ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คุณสมจิตจงจอหอค่ะ
พี่คะ พี่คะ พี่คะ พอพอพอพอพอแล้วตอนแรกว่าจะไม่ห้าม แต่พักหลังๆนี่ไม่ไหว
วันนี้ก่อนจะมาถึงนี่ต้องบอกต้องยอมรับเลยว่าแฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับรายการอบจมหาสนุกเนี่ย ฝั่งผมนี่โอ้โหนี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย ค่ะ
ฮะ รุ่นเดียวกับแม่ผมเนี่ยฮะ ยังแข็งแรงอยู่ยังสดใส รุ่นไหนฮะ
เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขามีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขด้วย
พี่สมจิตบ้างดีกว่าเคยมาไหมที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่
เคยมาฮะแต่ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
ทำไมอะ ผมมาถึงดาวคะนองเสร็จขับรถหลงฮะ
เออ หลงออกไปราชบุรี ไม่รู้มันมาไม่ถูก
อ้อมอ้อม ไปออกสวนผึ้งนู่น แล้วกลับมาถึงนี่สี่ชั่วโมงกว่า
ไปไกล คือจริงๆคือมาตรงๆก็ถึงแล้วนะ
ใช้สมองสิครับเวลาคุณทำงานคุณใช้สมองด้วย
วันนี้นะครับเราต้องพบกับเจ้าบ้าน

บ้านของเราเป็นนายกอบจที่นี่ค่ะ

ขอต้อนรับคุณพิสิทธิ์เสือสมิงค่ะ
นายกอบจจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เชิญเต้นฮะเชิญเต้นฮะเชิญเต้น
ฉันถือว่าฉันประสบความสำเร็จแล้ว
ในการที่ทำให้นายกอบจรำได้ปรบมือค่ะ

มาทั้งทีค่ะนำการแสดงโชว์แบบอลังการ

ขอเชิญค่ะกับการแสดงโขนตอนยกรบค่ะ
การแสดงโขนชุดยกรบนี้เป็นการทำสงครามกันระหว่างพระราม พระลักษณ์ไพร่พลวานรกับทศกัณฐ์พญายักษ์แห่งกรุงลงกา การรบของทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยชั้นเชิงลีลาท่ารำกระบวนการรบและความสามารถที่มีเอกลักษณ์

งาม
ไปเลยล่ะครับกับการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบจากคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนจันทร์
การแสดงชุดนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง
และใครเป็นผู้ฝึกสอนเอาเป็นว่าไปพูดคุยกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ
ครับถามอาจารย์หน่อยว่าอาจารย์ไปฝึกที่ที่ไหนมาฮะ
ตอนก่อนหน้านี้ผมก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้ว
แล้วก็มาเสริมทาง การแสดงในเรื่องเกี่ยวกับ
แล้วรามเกียรติ์อีกนิดหน่อยก็ได้
ว่าถามว่ากี่เดือนแล้วคือผมเป็นครูไปฝึกที่อยู่ที่กรมศิลป์ ครับ
แล้วก็มาเสร็จแล้วก็มาถ่ายทอดให้นักเรียนที่โรงเรียน อ๋อ
อันนี้เป็นนักเรียนนักเรียนอยู่มัธยม

ทำไมถึงชอบรามเกียรติ์
เด็กๆแม่พาไปดูครับ ครับ เหรอ

ของเราเป็นยักษ์มาฝึกที่นี่หรือฝึกมาก่อนฮะ

ถือว่าฝึกกันมาเป็นเดือน
กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยรัชกาลที่สองพระองค์ท่านเนี่ยเป็นคนสมุทรสงคราม
พระองค์ท่านประพันธ์บทเรื่องรามเกียรติ์

พระองค์ท่านก็ถ่ายทอดมากับประชาชนในเรื่องของรำบทรามเกียรติ์เรื่องโขน
เราถือว่าเราชาวสมุทรสงครามเนี่ยต้องอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีของคนสมุทรสงครามไว้
โรงเรียนดอนจันทร์ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่อนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีของคนสมุทรสงครามเอาไว้นะครับ
ถือว่าเป็นศิลปะการแสดงที่ควรค่าต่อการอนุรักษ์ไว้มากๆเลยล่ะครับ
สำหรับการแสดงชุดนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วล่ะก็ติดต่อไปได้เลยครับที่โรงเรียนบ้านดอนจันทร์
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ต้องขอขอบคุณนักแสดงจากโรงเรียนบ้านดอนจันทร์มากๆครับผม
มาถามกันก่อนดีกว่าที่ท่านบอกว่าสมุทรสงครามเป็นเมืองขนาดเล็กอยู่ประมาณสามอำเภอ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่มาที่นี่ก็คือ คนมานึกถึงสมุทรสงคราม อันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของ ตลาดน้ำ ตลาดน้ำ
ครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
จังหวัดสงครามเนี่ยเมื่อก่อนนี้ มีคนมาค้าขายจากราชบุรีเพชรบุรีเยอะแยะมากมายครับ
แต่เวลาจะเข้ากรุงเทพเนี่ย ต้องมาแวะที่สมุทรสงครามก่อน เพราะเมื่อก่อนเราขายทางเรือ ต้องพายเรือมาสมุทรสงครามเองมีตลาดเยอะแยะ
เป็นตลาดเก่าด้วย แล้วก็เป็นตลาดบนบกด้วยตลาด ริมน้ำด้วย ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชอบมาก ตลาดเก่าด้วย ใช่ครับ ในน้ำด้วย ครับ ใช่ครับ
เชิญครับ สมุทรสงคราม
จังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย
แต่ถ้าเป็นเรื่องตลาดแล้วก็
มีเยอะเสียจนเที่ยววันเดียวไม่หมดล่ะครับ
แต่ละที่เนี่ยมีเอกลักษณ์โดดเด่นน่า
สนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว

ตามท่านนายกอบจไปเที่ยวตลาดกันดีกว่า

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้งหนึงนะครับ
วันนี้ผมจะพาท่านไปชมตลาดน้ำที่มีเสน่ห์นะครับ

อยากจะมาสัมผัสวิถีธรรมชาติ
วิถีดั้งเดิมของคนตำบลท่าคา
มาชมได้ครับตลาดน้ำท่าคาครับ
ตลาดที่แรกที่ท่านนายกแนะนำก็คือ

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอำภาวาเท่าไรล่ะครับ
พ่อค้าแม่ขายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
เป็นชาวบ้านชาวสวนที่นำเอาผักผลไม้สดจากสวนของตัวเอง
ขนลงเรือแล้วก็พายมาขายของกันแม่
เสน่ห์ล้นเหลือจริงล่ะครับ
อีกหนึ่งตลาดนะครับที่ผมจะพา นักท่องเที่ยวมาชมนะครับ
ก็คือเรื่องของตลาดน้ำบางน้อยนะครับ
สถานที่แห่งนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยแต่โบราณ
เป็นเมืองที่สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามาค้าขายกัน
ณจุดนี้ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ
ก็มีพ่อค้ามาจากเพชรบุรีบ้างราชบุรีบ้างต่างๆ

ใครอยากมาเที่ยวสมุทรสงครามครับอย่าลืมนะครับ
ตลาดน้ำบางน้อยเป็นตลาดหนึ่งที่ท่านต้องมาให้ได้
บรรยากาศที่ตลาดน้ำบางน้อย
ตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นห้องแถวไม้เก่า
มีขายแทบทุกอย่างล่ะครับ
ทั้งผักผลไม้หรือจะเป็นขนมโบราณ
อย่างโรตีแต้จิ๋วแบบนี้ที่ขอบอกเลยว่า
ปัจจุบันเนี่ยครับหาทานได้ยากแล้วทีเดียว
นอกจากนี้ครับที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ตั้งเซียมฮะ
ซึ่งเป็นที่เก็บของโบราณนานาชนิด
ค้นพบจากแม่น้ำแม่กรอง
ซึ่งสามารถบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในสมัยก่อน
ได้เป็นอย่างดีทีเดียวล่ะครับ
ตลาดสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะอวดคนทั้งประเทศนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงตลาดที่แปลกไม่เหมือนใครที่ไหนครับ
คงต้องยกให้กับตลาดลุ่มหบ

ตลาดร่มหุบแห่งนี้นี่แหละครับ
เนรมิตรางรถไฟเป็นแผงขายของ
เหล่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยครับ
ต่างกางร่มขายของระหว่างรางรถไฟ
แต่เมื่อถึงเวลาที่รถไฟแล่นมาปุ๊ด
ก็ต้องรีบเก็บแผงและหุบร่มเพื่อให้รถไฟผ่านไป
ส่วนผู้คนที่เดินซื้อของก็ต้องหยุดซื้อขายต่อรองกันชั่วขณะครับ

เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยน่าตื่นเต้นแบบนี้นี่แหละครับ
ที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่

วันเดียวเที่ยวได้สามตลาดเลยนะครับ

เป็นยังไงบอกแล้วสมุทรสงครามไม่ธรรมดา
ตลาดเช้าก็มีอาหารเยอะแยะนี่

ที่สำคัญนี่ไงเหลือของฝากนี่แหละ ครับ
ว่าจะเอาอะไรไปติดไม้ติดมือไปฝากกันบ้าง
ที่เราเห็นมีการโชว์ก็คือโชว์โขน ค่ะ
สุดท้ายมีการทำเศียรขึ้นที่นี่ด้วย

ถ้าสีเขียวคือพระราม จำไว้ อย่างนี้ครับขออนุญาตถามนะครับว่าถ้าทำไว้แล้ว ใช่ ค่ะ
เราอยากจะได้ไปบูชาไปครอบครองอะราคานี่แพงไหมครับ
ครับราคาก็ขึ้นอยู่กับการสั่งนะครับ

อันนี้มองเห็นเนี่ยน่าจะเป็นทองแท้หมดเลย

ทำเสียงเล็กเสียงใหญ่ได้หมด
อย่าง หนุมาน หนุมานนี่เล็กๆหน่อยนะครับ

พระพิฆเนศนี่อันนี้ทำยากนะครับ แล้วก็สวยงาม

ขอบอกเลยครับว่างานฝีมือแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
ยิ่งชิ้นเล็กแบบนี้เนี่ยยิ่งต้องละเอียดและปรานีตมากครับ
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับที่กลุ่มหัวโขนภูเตสวน
แต่สมุทรสงครามเนี่ยไม่ได้มีของดีเพียงเท่านี้นะ
ชมกันต่อเลยครับ
ด้านโน้น ด้านนี้คืออะไรครับเนี่ย ผ้ามัดย้อมครับ สมมติต้องการเราต้องการผ้าลินิน ผ้าไนล่อนนะครับ ครับ
ครับ ตรงนี้เป็นของคนตำบลยี่สาร ตำบลยี่สารอยู่ชายทะเล

ราคาสักเท่าไหร่ครับท่านนายกครับ สามร้อยห้าสิบ

ต้นหูกวาง ต้นหูกวางจะสีอ่อนออกมาหน่อยใช่ไหมคะท่าน

เออ เออ โอ้นี่เป็น เอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับนะครับ ฮะ

นะครับเหมาะสมกับคุณลิงเลย
พี่ลิงก็ชอบ ด้วยกางเกง แนวนี้ครับพี่ลิงชอบใส่อยู่ แล้ว

พูดแล้วนะครับ ทีนี้จะไปไหนแล้ว เดี๋ยว ก่อนสิ อันนี้ออกแนวขโมย อันนี้ออกแนวขโมย

ขอขอบคุณท่านนายกมากนะคะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเราจะไปพบกับช่วง

อบจ.